กลับมาติดตามไทยรัฐกันต่อนะครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุ
กันนะครับ คราวนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยออกไปทำงาน
แล้วก็มีหลานสี่ขวบตัวเล็กนิดเดียวอยู่ที่บ้าน
อยู่กับพี่อีกสองคนปรากฏว่าน้องสี่ขวบเนี่ยออกไปเดิน
แล้วรถนะคะคือมันวิ่งมาน้องก็ไปตัดหน้ารถ
ถูกรถชนเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนสะพานที่ฉะเชิงเซานะคะ
เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตรงนี้เป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ห้าสิบ

เป็นช่วงสะพานข้ามคลองตาลอย
กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ
เป็นเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเสียชีวิตนะคะ
ไปเจอร่างของเด็กสี่ขวบค่ะ
เด็กหญิงวาสนาเย็นชัยภูมิ
เสียชีวิตอยู่กลางสะพานข้ามคลองเลยนะคะ
และนายนพัฒน์แจ้งวิจิตรอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็รออยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
จากการสอบถามนายนพัฒน์ก็ได้เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นก็ขี่จักรยานยนต์จะไปทำงานตามปกติ
พอมาถึงช่วงขึ้นสะพานก็มองเห็นแล้ว
ว่ามีเด็กผู้หญิงอยู่ข้างทาง
แต่จู่ หนูน้อยสี่ขวบอะค่ะ
วิ่งออกมาตัดด้านหน้ารถในระยะกระชั้นชิด
ซึ่งตัวนายนพัฒน์พยายามที่จะหักรถหลบ
แต่ก็หักไม่พ้นทำให้ชนเด็กวัยสี่ขวบอย่างแรง
น้องเสียชีวิตทันทีนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
คุณตาของน้องก็คือคุณตาชัดชัยวรพิทักษ์อายุหกสิบเอ็ดปี

มาถึงเนี่ยปล่อยโฮร้องไห้จนหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเด็กหญิงวาสนาหรือว่าน้องพลอย
รวมถึงมีพี่น้องอีกสองคนมาอยู่กับคุณตาคุณยาย

คุณตากับคุณยายก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก
ก็เลยต้องทิ้งเด็กสามคนให้อยู่กันเองตามลำพัง
ก็คิดว่าน้องพลอยวัยสี่ขวบน่าจะมาวิ่งเล่น
จะไปเที่ยวที่วัดเขาดินกับพี่เหมือนทุกวันนะคะ
แต่ไม่คิดว่าวันนี้จะทำให้หลานสาวอย่างน้องพลอย
จบชีวิตถูกรถชนที่หน้าบ้านนะคะ